นี่โอ้โหสถานีกลางบางซื่อคึกคักกันแบบว่าสุดไปเลยค่ะ
ไปสร้างความสนุกสนานมาเสิร์ฟพ่อแม่พี่น้องกันเต็มที่เลยค่ะ
เมื่อวานนี้ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนี่เป็นไงชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ
คนทัพนักร้องแดนเซอร์กว่าสามร้อยชีวิตคุณผู้ชม
มาเปิดการแสดงพร้อมกับพบแฟนนะคะเมื่อวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรามีโอกาสได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
งานเนี่ยมันเริ่มเปิดวงตั้งแต่สี่โมงเป็นต้นไปดวงอาทิตย์ยังไม่รับฟ้าค่ะ

แดดร้อนก็สู้กันไม่ถอยค่ะรอชมศิลปินที่พี่เขารัก
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมแฟนคลับบางคนนะเขาเดินทางมาจากนู้น
ทางเหนือก็มีภาคใต้ก็มีค่ะ
และทันทีที่งานเริ่มแฟนหมอลำทั้งม่วนทั้งเอ็นจอยกันสุดเลย
แดนหน้าเวทีกันแบบเต็มที่คุณดูสิเนี่ย
โยกโยกโยกไปเออไปเออนะฮะซึ่งไฮไลท์ของงานที่นอกจากเฮียบอย
แล้วก็ซ้อแอนอรดีนะคะเขามาร้องเพลงกันใช่ไหม
มาโชว์ความหวานกันบนเวที หอมกันสักหนึ่งกลุ่มนะคะ ในงานนี้นะคะเซอร์ไพรส์
มีหมอลำสุดน่ารักจากคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์น้องเต้ายองค่ะเอาดอกไม้ช่อโตนี่
ขึ้นเวทีมาเลยนะมาร่วมแสดงความยินดีให้กับพี่ทั้งสองคนบนเวทีค่ะ
เอฟซีฟินเข้าไปยกใหญ่เลยนะฮะงานนี้ค่ะบอยสิริชัยแล้วก็ซอแอนอรดีนะ
ต้องเรียกบอสบอยแล้วกันบอสบอยนะกับซ้อแอนเนี่ยเขาเปิดใจกับทีมข่าวของเรา
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ไม่ว่าเขาจะไปแสดงที่ไหนนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะภาคอีสานนะนี่มาแสดงกรุงเทพพี่น้องชาวเหนือชาวใต้
ก็ยังแวะมาดูกันด้วยตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีบนเส้นทางชีวิตหมอลำค่ะ
ทั้งคู่บอกเลยว่าณจุดนี้มาไกลมากแล้ว
และการแสดงในครั้งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดี
ที่เรียกได้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมเลยล่ะค่ะ
แล้วก็บอกอีกนิดนึงนะคะบอกว่าดีใจมากเลยที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักหมอลำทั่วทั้งประเทศ
คุยกับพี่บอยตลอดว่าไม่ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็สนับสนุนเราค่ะ
ก็เห็นแฟนคลับมารอตั้งแต่ตอนแบบเย็นๆเรานึกถึงสมัยเราที่ตั้งวงใหม่ๆไปแสดงที่ไหนก็ยังไม่มีใครรู้จักคือมันเกินฝันมาตั้งนานแล้วครับเกินฝันจริงๆจริงๆคือในในความเป็นหมอลำเนี่ย
ปกติเราก็จะมีเฉพาะคนอีสานเนาะแต่วันนี้ภูมิใจมากที่ที่ทำให้คนรู้จักหมอลำเยอะขึ้นทั่วทั่วประเทศทั้งภาค
ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ อย่างที่เขาพูดกันแหละคุณผู้ชมดนตรีไม่มีพรม